ท้ายเอาไว้แล้วกับเรื่องราวนักฟุตซอลเงินแสนก็มีหลายคนนะครับ
แล้วก็ในยุคก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราเคยตามข่าวกันมาเนี่ยก็เป็นข่าวฮือฮา
เพราะว่าเป็นนักเตะค่าตัวแพงแล้วก็ได้ไปเล่นในลีกระดับโลกมากมายแต่ว่าสอง
คนที่ทุกคนน่าจะจำกันติดตาในช่วงสักเกือบไม่เกินสิบปีที่ผ่านมา
นั่นก็คือมูมัติอุสบางบูซานี่คือล่าสุดนะครับ
ล่าสุดไปที่ซานติอาโกสโมสรในลีกสเปนซึ่งเป็นลีกสูงสุด
ในฤดูการนี้ตกชั้นไปเล่นในดิวิชั่นหนึ่งแล้ว
แต่ว่าเม็ดยิงประตูได้ด้วยเม็ดไปที่นั่นแล้วก็ใช้เวลาครับ
ทนในการฝึกซ้อมสักประมาณทั้งห้าหกนัดได้ลงในเกมสุดท้าย
และเป็นคนแรกที่ลงเล่นในหลีกสูงสุดแล้วยิงประตู
เป็นประวัติศาสตร์นะครับอายุน้องเพียงแค่ยี่สิบปีแล้วก็ขึ้นชุดใหญ่แล้ว
ผมว่าอนาคตไปแน่เม็ดไปเล่นแน่ในต่างแดนแต่ว่าจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวต้องดู
แล้วก็ชั่วโมงนี้ต้องให้กำลังใจนะครับเพราะว่าเขาก็แข่งขันหลายรายการระดับอนาชาติ
แล้วก็กำลังทำฟอร์มขึ้นมาเพื่อที่จะเทียบชั้นรุ่นพี่
ซึ่งเป็นหัวหอกหมายเลขหนึ่งทีมชาติไทยในปัจจุบันนั้นก็คือเจ้าอามสุภวุฒิเถื่อนกลาง
นะครับอาร์มเนี่ยไปก่อนที่สโมสรเดียวกันนี่แหละ
ตอนนั้นไปในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างวงการฟุตซอลไทยกับสเปน
ซึ่งตอนนั้นอาร์มก็ไปเก็บประสบการณ์มาร่วมน่าจะสักประมาณ สามสี่ สัปดาห์ได้นะครับ
ก็อยู่กันนานพอที่จะทำให้อาร์มนั้นกลับมาแล้วก็ยิ่งใหญ่พอที่จะเป็นดาวซันโวระดับเอเชียได้
และผมเชื่อว่าหลายคนต้องการตัวเสือฮุตไปเล่นแบบถาวร

ล่าสุดนะครับไปเล่นอยู่ในลีกของอีรานกับทางเบสซุนกุลนะครับ
แล้วก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมมากแล้วก็ได้เงินเดือนระดับเนี่ย
รู้สึกว่ากลับมาเป็นหลักล้านหลักล้านเลยนะครับ
รวมมา สองสาม เดือนเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ
เงินเดือนนักฟุตซอลสมัยนี้เล่นในหลีกบ้านเรา
อาจจะยังไม่ได้เงินเดือนมากมายแต่กำลังโตไปพร้อมกัน
ดังนั้นเราลองย้อนอดีตดูนอกเหนือจากสองคนนี้นะครับ
ที่กำลังจะสร้างชื่อเสียงแล้วก็ทำให้ประเทศไทยของเราเป็นที่รู้จักในกีฬาของฟุตซอล
สองคนนี้นะครับที่ทีมงานของเราไปเก็บภาพนะครับ
เฉพาะเลิศชายถือว่าสุดยอดมากเป็นคนไทยคนแรก
ที่ไปเล่นในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นครับ

คือชั้นเลิศแล้วชายคือผู้ชายเป็นผู้ชายที่แบบชั้นเลิศอยู่แล้ว
ในเมืองไทยเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักเขานะ

คนนี้เหมือนองค์ลีเลยนะศูนย์หน้าของฝรั่งเศส
ก็มีรูปลักษณ์คล้ายกันนะสไตล์คล้ายกัน

ปัจจุบันเขาอายุสามสิบกว่า

ยังสามารถไล่ฟัดกับพวกต่างประเทศได้อย่างนี้
เป็นอะไรที่พิเศษมากกว่าการเป็นตำนาน

ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะครับ
เราได้มีงานทำมีชีวิตที่ดีขึ้น
มีอนาคตที่ดีขึ้น
นี่เราก็เริ่มเล่นมาก็คิดว่าน่าจะประมาณสักร่วม
ร่วมเกือบยี่สิบปีสิบแปดปีอะไรประมาณนี้ครับ

การเล่นแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเร็ว
แล้วก็เป็นเป็นเกมที่ที่สนุก
มันสามารถเล่นอะไรก็ได้
อย่างเลิศชายเนี่ยเรารู้จักเขามาตั้งแต่สมัยเขายังเป็นนักเรียน

เขาก็เริ่มไปหันเหหรือเอาเล่นทางดีเรื่องนี้
เราเห็นตัวของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ
มีความมุ่งมั่น แล้วก็มีความตั้งใจ
ถือว่าเป็นนักเตะคนแรกนะฮะที่ไปเล่นญี่ปุ่น
จุดสูงสุดก็คือได้ไปเล่นอาชีพที่ข้างนอก
พี่ไปเล่นที่ญี่ปุ่นหนึ่งปี
จริงสัญญาพี่เนี่ยอีกทีมนึงนะมันก็มีอีกสองปี
จริงแล้วถ้าอย่างน้อยถ้าเราไม่ผิดพลาดในเรื่องของอาการบาดเจ็บเนี่ย
น่าจะได้อยู่ที่นู่นอย่างน้อยในชีวิตพี่น่าจะประมาณสี่ปี
การเล่นอาชีพมันก็เป็นบททดสอบอย่างหนึ่งนะ

เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากกว่า กว่าทีมชาติ
ตรงที่ว่าทีมชาติเนี่ยเราเล่นเป็นทีมเราเล่นเป็นระบบ
เราเล่นกับคนที่เรารู้จักคนที่เราคุ้นเคย
แล้วก็คนที่สามารถ support เราได้
แต่ว่าอาชีพเนี่ยเราต้องดูแลตัวเอง
คือเหมือนเราไปแข่งขันกับคนอื่น

เพื่อที่จะเป็นตัวเลือกแรกในการลงไปเล่น
ได้รางวัลเป็นต่างชาติยอดเยี่ยมหน้าใหม่
ก็ดีใจนะที่ว่าไปเล่นปีแรกเราได้รางวัล
ถึงอาจจะว่ามันจะเป็นรางวัลที่ไม่ใช่แบบสูงมาก
แต่ว่าเราก็ได้รับเกียรติจากสังคมของฟุตซอลของญ
ปุ่นนะ ก็
ครับก็ง่ายเลยก็อาจจะเป็นมีมีเฮฮามีตลกบ้าง
แล้วก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการซ้อมค่อนข้างมาก
เพราะว่าถ้าเราซ้อมดีเนี่ยมัน
มันจะส่งผลแล้วมันก็จะบ่งบอกในเรื่องของการเล่น
สแนหนามจะจะจะมองว่าเขาแบบ คือจะดุ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเขานะครับ

เวลาคุยกับน้องหรือว่าทำกิจกรรมอะไร

คือไม่ถือตัวครับพูดง่ายก็คือน้องจะรัก
พี่ค่อนข้างโชคดีว่าพี่เจอโค้ชเยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ได้เรียนรู้
ได้ศึกษาในการเล่นในการฝึกซ้อมเนี่ยของแต่ละคนเนี่ย
อันไหนที่ที่ดีแล้วพี่คิดว่ามันมีประโยชน์เนี่ย
ก็พยายามจะจะเอาสิ่งเหล่านี้
มาถ่ายทอดให้กับน้องๆรุ่นใหม่ๆ
ให้เข้าใจเรื่องของวิธีการเล่น
ที่จะยาวนาน มันก็เลย

ถึงเรื่องราวว่าเราก็อาจจะเป็นตำนานฟุตซอลคนหนึ่งใน
ในวงการเหมือนพี่ๆที่ที่เคยเลิกเล่นไป
เขาอยู่กับวงการฟุตซอลเนี่ยผ่านทีมชาติค่อนข้างเยอะ
ถ้าเป็นตำนานของฟุตซอลเมืองไทยเนี่ย
ผมว่าสมควรนะและก็เหมาะสม
ผมก็อยากให้รุ่นน้องอีกหลายคนเนี่ย
ในสนามนอกสนามต้องทำตัวนะไม่แตกต่างกัน
ถือว่าอันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับรุ่นน้องทีมชาติคนต่อไป
หรือทุกคนแล้วแต่ที่จะเอาเยี่ยงอย่างได้นะครับ
สำหรับฟุตซอลพี่ได้หลายอย่างนะ
ให้พี่มาตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ที่ได้รายได้กับฟุตซอลค่อนข้างมาก
แล้วก็ได้อนาคตที่ดีในเรื่องของการทำงาน

แทบจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในในในชีวิตพี่นะมันตอบโจทย์
ชัดเจนว่าพี่ได้จากตรงนี้จริงๆ
เราไม่สามารถควบคุมอนาคตได้
แต่ว่าเราสามารถควบคุมแล้วก็อยู่กับปัจจุบันได้

ล่าสุดอยู่กับกรมทางหลวงเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
แล้วก็คัมแบ็คติดทีมชาติไปแล้วนะครับ
ในรายการชิงแชมป์เอเชียล่าสุด
สมัยที่เขานั้นมีประสบการณ์ในลีกของจีนครับ
ถ้าเรารักในสิ่งที่เราทำ

เพราะระหว่างทางที่เราเดินนั้นเราจะเจออุปสรรคมากมาย
แต่อยู่ที่เราจะยอมแพ้มันหรือจะสู้
ถ้าเราสู้ยังไงก็ประสบความสำเร็จครับ

พ่อแม่ไม่ค่อยมีฐานะ
เพราะต้นทุนของชีวิตทุกคนไม่เท่ากัน
ความพยายามและอดทนคือบทพิสูจน์ในเส้นทางสายกีฬา

เพื่อเปลี่ยนแปลงโชคชะตา

ตอนนั้นอยู่ประมาณมห้าอยู่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา
มาสเตอร์เดี่ยวยุทธนาธรรมประเสริฐครับเห็นแววในการเป็นประตู
เขาเลยแนะนำลองลองให้เล่นกีฬาฟุตซอลดู
แล้วมันเหมือนไปได้สวยหลังจากขึ้นมหาลัยปุ๊บ
ก็ฟุตซอลล้วนเลยครับอยู่ศรีปฐุม
ปีหนึ่งก็เล่นแต่ฟุตซอลเลยครับเล่นปีแรกก็ศรีปทุมยูนิบอลเลยครับ
เราได้โอกาสเป็นเด็กมหาลัยแต่ได้โอกาสเล่นลีกเลยครับ
จริงๆพยะเนี่ยเคยเคยอยู่ผมตั้งแต่สมัยผมทำเขายี่สิบเอ็ดปี
ปี สองพันเก้า ที่ไปได้แชมป์ที่เวียดนาม
เขาก็เป็นเด็กที่ มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ
ทุกคนก็ฝันอยากติดทีมชาติอยากมีโอกาสสักครั้งหนึ่ง
เป็นโอกาสของชีวิตเราเลยครับเป็นจุดเปลี่ยนเลยครับ
พอติดทีมชาติปุ๊บก็ ชีวิตดีขึ้นหลายๆอย่างตามมาเลยครับ
ความสำเร็จที่ต้องแลกมาด้วยน้ำตา อุปสรรคคือความท้าทาย
และเป็นประสบการณ์ของชีวิตในต่างแดนที่ต้องพบเจ
เมื่อต้องไปใช้ชีวิตเป็นนักเตะคนไทยในลีกของจีน
พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยยอมรับเลยครับ
แล้วคนจีนก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษ
พอบอสจีนมาส่งขึ้นห้องที่พัก แค่นั้นแหละครับ
ร้องไห้ผมจำได้ว่าร้องไห้เป็นอาทิตย์นะครับ
หดหูอยู่ในห้องแคบแต่พอร้องไห้ทุกวันปุ๊บ
ผมก็คิดว่าถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น
อยากจะอยู่ที่นี่ได้ เราก็ต้องออกไปสู้กับปัญหา
เราไม่ใช่หนีปัญหา พอผมคิดเปลี่ยนทุกๆอย่าง
ก็ใช้อย่างนี้ปรับไปปรับมาอาทิตย์สองอาทิตย์
จนแบบมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะพี่
แค่เรากลัวมันเป็นเหมือนกำแพงอะ
แต่พอเราข้ามไปปุ๊บโอ้มันสนุกอะ
การปรับทัศนคติและเริ่มปรับตัวได้
ทำให้ผลงานในสนามดีขึ้นเป็นเงาตามตัว
และสิ่งดีๆก็ตามมาโดยที่ไม่ต้องไปวิ่งไล่
เหมือนภูมิใจด้วยครับทั้งของตัวเองด้วยครับ

แต่คนอื่นอาจจะดูถูกระดับหนึ่งว่า

เราไปดูถูกเขาแต่เขาให้เกียรติเรามาก

คนต่างประเทศเพราะเมื่อไหร่ที่ลงปุ๊บเขาจะ
พากย์ตลอดว่าไทกัวเหลิงแบบเป็นคนไทยนะเป็นนักฟุตซอลประเทศไทยแล้วจะได้รับเสียงตบมือแทบทุกครั้งครับ ก็เป็นนักกีฬาที่มีวินัยนะครับเราก็มีความรับผิดชอบ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้องเขาแม่ไม่สบาย
ซึ่งณจุดนี้ถือว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมาก
วีดานี่ต้องบอกเลยว่าเล่นกันตั้งแต่ฟุตซอลลีกครั้งแรกเลย
คือพี่เขาเล่นอยู่จีนมาตั้ง สี่ห้า ปีครับ

ถามว่าด้วยอายุเขา สามสิบ สามสิบเอ็ด ผมว่า
ผู้รักษาประตูครับมันไม่ไม่ได้เยอะเกี่ยวกับอายุอยู่แล้ว
ผมว่าเขายังพัฒนาได้อีก

ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่การได้ลงแข่งขัน

ถูกถ่ายทอดและมอบโอกาสให้กับผู้คนมากมาย
โดยเฉพาะเด็กๆที่มีความฝันกับการเล่นกีฬา

ตอนนี้ก็มีเปิดอาคาเดมี่มีอะไรต่าง

ผมมองว่าจากระยะเวลาที่เขาเติบโตมาในวงการเนี่ย
ทำให้เขาโตได้เป็นผู้ใหญ่
นะครับแล้วก็สามารถอยู่ในในวงการตรงนี้ได้สบาย

เท่าไหร่

ก็คือเหมือนเมื่อเรามีความรู้เรื่องฟุตซอลและฟุตบอล

ตามแบบเทคนิคต่างๆของฟุตบอลและฟุตซอลขนาดแท้

เรียนฟรีมหาลัยฟรีมีรายได้

เลี้ยงดูพ่อแม่ในยามแก่เท่าด้วยกีฬา

ดีครับดีมากเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ในสนาม
สอนทั้งนอกสนามด้วยก็มีทั้งระเบียบวินัย

คือสอนการใช้ชีวิตด้วยดีครับ
เยี่ยเอาให้ออก เห็นเขาเตะเล่นกันแล้วลองมาเตะเล่นอีก

เห็นประตูเขาเซฟกันก็อยากจะเซฟบ้างครับ
พี่ดาสอน เรื่อง ความรับผิดชอบเรื่องฟุตบอลย่อตัวมองบอลด้วย
เรื่องเป็นคนดี เ
แล้วก็เรื่องการเรียนค่ะ ผม
ก็อยากเหมือนตั้งเป้าให้ตัวเองมีแรงผลักดันด้วยว่า

อะไรอย่างนี้ครับเพื่อให้เรามีไฟในการทำงานอยู่ตลอดเวลา
อย่ายอมแพ้ถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทำ
นี่ครับเสื้อสวยนะครับ
ของภาคียะจันแถมสมัยที่เล่นอยู่ในลีกจีน

มีลายเซ็นต์ของมาคียะอยู่ตรงนี้นะครับ
ดังนั้นแฟนที่อยากได้เสื้อตัวนี้ก็ไปติดตามรายละเอียดได้นะครับ
เราจะมีกติกาแล้วก็รายละเอียดในการร่วมสนุกกัน